ช่วงนี้เราตามความคืบหน้ากันต่อสำหรับกรณีที่ไปพบศพข้าราชการสำนักปลัดกรุงเทพ
ไปเสียชีวิตอยู่ในรถเก่งที่พบที่จังหวัดสุราธานีในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
สุดท้ายแล้วก็เป็นไปตามคาดก็คือแฟนนุ่มนั่นแหละที่พาเธอลงใต้จะกลับไปหาครอบครัวของตัวเองเนี่ย
สุดท้ายก็ทะเลาะกันแล้วก็ก่อเหตุยิงเธอจนเสียชีวิต
วันนี้เราก็ได้พูดคุยกับคนก่อเหตุด้วยนะที่เขาเล่าเรื่องราวว่าตกลงมันเกิดอะไรยังไงขึ้นบ้าง
แต่จะพาไปดูบรรยากาศงานศพก่อนค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยครอบครัวแล้วก็ญาติญาติก็เคลื่อนศพของนางสาวธิติรัตน์ศรีราชหรือว่าน้องเอวัย สามสิบห้า ปีนะคะ
ข้าราชการประจำสำนักปลัดกรุงเทพมหานครที่ถูกแฟนหนุ่มที่ชื่อว่านายโอชาสวนจันทร์วัยสามสิบเก้าปียิงเสียชีวิตเนี่ย
ไปทำพิธีชาปนกิจที่เมนวัดป่าวีรยานมงคลซึ่งเป็นวัดประจำหมู่บ้านในจังหวัดชัยภูมิแล้วนะคะ
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะพ่อแม่น้องเอ๊เนี่ยก็ยังทำใจไม่ได้เลยนะคะ
วันนี้ก็มีเพื่อนจากที่ทำงานจากกรุงเทพมหานครไปร่วมงานกันเยอะ
คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเราก็ได้พูดคุยกันกับนายบุญชื่นศรีราช
แล้วก็นางลีศรีราชพ่อแม่ของ นางสาวธิติรัตน์นะคะ
นางลีเนี่ยแม่ของน้องเอ๊เนี่ยบอกว่าเอ๊เป็นลูกสาวที่ดีเลี้ยงดูพ่อแม่
แล้วก็ไม่เชื่อด้วยว่าเอ๊เนี่ยจะไปหลอกนายโอชาแล้วก็จะไปแต่งงานกับผู้ชายคนอื่น
ตามที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างเดี๋ยวเรามีรายละเอียดให้ฟังด้วย
แต่แม่บอกแม่ไม่เชื่อในสิ่งที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างเลยถึงสาเหตุที่ทำให้ต้องฆ่าลูกสาวแม่
บอกพฤติกรรมของนายโอชาเนี่ยมันโหดเยี่ยมผิดมนุษย์ที่มาทำกับลูกแม่แบบนี้
จริงแล้วน้องเอ๊เนี่ยกำลังจะย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านเกิดในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้อยู่แล้ว
อีกประมาณเดือนเดียวเท่านั้นเอง ครอบครัวก็จัดเตรียมห้องพักเอาไว้หมดแล้ว ครับ
เหลือแค่ติดแอร์ในห้องเท่านั้นแต่สุดท้ายก็ได้แค่ร่างไร้วิญญาณของลูกมานะคะ
มันเป็นไปไม่ได้ดอกที่ลูกแม่จะไปหลอกคน
เขารับโทษ ให้เขารับโทษ

จิตพิรมยานวัยหกสิบปีอาจารย์แม่ของน้องเอ๊ก็คือเป็นครูที่สอนระดับมัธยมนะคะ
ก็สนิทสนมกันกับน้องเอ๊มากคุณครูก็บอกว่าเอ๊เนี่ยเป็นคนดี
มีน้ำใจกับทุกคนตกใจมากพอรู้ข่าวว่าเอ๊ถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้
สะเทือนใจกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยก็อยากจะขอให้ดวงวิญญาณของน้องเอ๊ไปสู่พบภูมิที่ดี
ไม่อยากให้อาฆาตหรือว่าเครียดแค้นใครค่ะ
ตั้งแต่สมัยเรียนแล้วก็เพื่อนที่ทำงานด้วยทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันจริงค่ะ
ว่าเอ๊เป็นคนที่น่ารักอัธยาศัยดีแล้วก็คอยทำให้เพื่อนหัวเราะได้ตลอดเวลา
เป็นที่รักของเพื่อนค่ะ
มัน มันสะเทือนใจมาก อยากให้ประหารเลยนะคะ ความเป็นจริงเลยค่ะ
เพราะว่ามันเลวร้ายกับเพื่อนมากกับผู้หญิงคนหนึ่งกว่า
คือกว่าที่เขาจะขาดใจเขาต้องทรมานมากค่ะเพื่อนเพื่อนทุกคนที่เป็นม
ก็สงสารเพื่อนค่ะ เพราะสมัยก่อนเราก็เคยเล่นด้วยกันมา
เราเคยอยู่ด้วยกันมาตลอดพอมีความรู้สึกว่าเพื่อนจากไปโดยที่
วันนี้เราเจอกันแต่เป็นการเจอกันแบบไม่หาแต่กลับมีน้ำตามาแทนค่ะ
เมื่อก่อนเอ๊นิสัยเป็นยังไงบ้าง?
เป็นคนล่าเริงสนุกสนานจะสร้างเสียงหัวเราะให้กับเพื่อนๆทุกครั้งที่เจอกันค่ะ
เท่าที่ดูดูมาแล้วที่ที่บอกว่าเออทำปืนลั่นนะเนอะ
คือเราก็มองว่าถ้าถ้าทำปืนลั่นจริง ถ้าแวบแรกมันก็ต้องตกใจ
แล้วก็ต้องพาคนที่ตัวเองรักไปโรงพยาบาลก่อนไหม
แต่ทีนี้คือเขาไม่ได้เขาไม่ได้นึกถึงตรงนั้นเลยอะค่ะ
แต่คือเขากลับเขากลับนึกถึงแต่ตัวเองตรงที่ว่า เออจะพาจะทำยังไงให้ตัวเองรอดจากตรงเนี้ย
แล้วแบบกลับแบบพาศพอะค่ะมามาเรื่อยแล้วพาแบบตัวเองมา
ให้ให้ได้ใกล้บ้านตัวเองมากที่สุดอะ
เพื่อที่จะแบบให้ตัวเองรอดจากตรงเนี้ยเราเราคิดว่า
แบบจะจะทะเลาะกันหรืออะไรมันก็ไม่ควรที่จะทำร้ายกันขนาด
นี้เนาะ
เคยเปิดตัวเรื่องแฟนให้ให้ทราบเราก็เรื่องลึกตรงนั้นเราไม่ทราบกันเลยครับ
ก็ตามตามที่ทำงานด้วยกันนี้แกเป็นคนนิสัยดีมากใช่ไหมครับ

แล้ววันนี้ก็มีพิธีชาปนกิจไปเรียบร้อยแล้วนะคะ

คุณพ่อคุณแม่ก็เนี่ยค่ะทำได้แค่ยืนมองของใช้ของลูกสาว
เพราะว่านี่คือสิ่งเดียวที่เหลืออยู่นะคะอย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
ก็ทยอยขนของย้ายของกลับมาที่บ้านเกิดอยู่แล้ว
เพราะน้องเอ๊จะต้องย้ายกลับมาที่บ้านเดือนหน้าแล้ว
ผู้ต้องหาก็จับได้เรียบร้อยนะครับ